เมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยนะฮะประมาณสองทุ่มเนี่ยมีข่าวว่าไปพบศพเด็กวัยขวบเศษ

เมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มตำรวจสอนอคลองตัน
ได้รับแจ้งเหตุพบศพเด็กเสียชีวิต
อยู่ในห้องพักของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ด
เขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
เป็นอพาร์ทเมนต์สามชั้นนะครับที่ชั้นสองของห้อง
มีศพเด็กผู้หญิงอายุประมาณ
ขวบเศษนะหนึ่งขวบสองขวบประมาณนี้นะครับ
เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนปากคาจุกดูดนมนะฮะ
ตามร่างกายนี่คือผอมแห้งเลย
แล้วก็มีเลือดไหลนองเต็มพื้น
ใกล้กันก็มีพัดลมเปิดอยู่
มีขวดนมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งคาดว่าก่อนที่จะมาพบศพ เด็กเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะฮะ
ห้องที่เกิดเหตุมีผู้เช่าเป็นผู้หญิง
แล้วก็มักจะไม่ค่อยเข้ามาที่ห้องเท่าไหร่

ผู้เช่าก็ พอถูกถามว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงเด็กร้อง
ผู้หญิงที่เช่าห้องนี้อยู่บอกว่าอ๋อเลี้ยงกุมารทองเอาไว้ อืม
สงสัยน้องร้องเลี้ยงกุมารทองเอาไว้ แสดงว่าแอบเอาเด็กมาเลี้ยง นะฮะ ค่ะ
ตอนนั้นทางคนที่ดูแลอพาร์ทเมนต์ทางเจ้าของอพาร์ทเมนต์
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เลี้ยงกุมารทองก็กุมารทอง
ตลอดเวลาการเช่ามาสองปีเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะเก็บตัวนะ
แต่ก็ไม่เคยมีข่าวว่ามีลูกมีแฟนอะไรกระทั่งห้องข้างข้าง
เขาได้กลิ่นเหม็นเขาก็ปีนขึ้นไปด้านหลังห้อง
ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปดูเห็นพัดลมในห้องเนี่ยเปิดอยู่
แล้วมีเด็กนอนอยู่ ก็คิดว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็คงมีคนอยู่ในห้องอะสิ
กลิ่นอะไรเหม็นแต่พอเรียกแล้วปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับฮะ
ก็เลยตัดสินใจมาแจ้งกันแล้วงัดห้องเข้าไปดู
ก็พบว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ผู้ดูแลพาร์ทเมนต์ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าเจ้าของหอพักที่เกิดเหตุเจ้าของห้องพักที่เกิดเหตุ
เป็นผู้หญิงไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับ
แล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปหาตำรวจท้องที่นะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุนะครับว่าพบศพเด็กแล้วเนี่ยนะ
อ้างว่าเป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
บอกว่าที่ผ่านมาเธอตั้งท้องแต่กลัวพ่อแม่รู้
ไม่บอกให้ใครรู้ว่ามีลูกประกอบกับเด็กก็ไม่มีพ่อ
เลยตัดสินใจมาเช่าพาร์ทเมนต์อยู่เพื่อเลี้ยงลูก
มันก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับวันนี้พนักงานสอบสวนสนคลองตัน
ได้เชิญนางจุธารัฐสุวรรณนิต เจ้าของอพาร์ทเมนต์
แล้วก็หญิงสาวยุยี่สิบเจ็ดปีที่อ้างว่าเป็นแม่ของเด็กมาสอบปากคำนะฮะ
หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจนำแม่ของเด็ก ออกไปทางประตูหลังของห้องสืบสวน
แล้วพาไปชี้จุดเกิดเหตุทันทีหลังจากนั้นก็นำแม่เด็กมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
คือแม่ของเด็กเขาก็ใช้เสื้อคลุมปิดใบหน้าไว้นะครับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
เรื่องต้นผู้หญิงคนนี้ให้การยอมรับว่าเด็กที่เสียชีวิตเป็นลูกแท้ของตัวเอง
สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กนั้น
หญิงคนนี้อ้างว่าเด็กสำลักนม
เนื่องจากในตัวเด็กไม่มีเอกสารการแจ้งเกิดอะไรเลย ซึ่งผู้หญิง
อ้างว่าเป็นแม่เด็กบอกว่าสองปีที่ผ่านมา ไม่เคยพูดคุยกับ
คนข้างห้องไม่เคยสูงสิงกับใครแต่ละวันก็ออกไปทำงาน ทำงาน
แล้วก็เลิกดึกก็กลับมาคนอพาร์ทเมนต์ในอพาร์ทเมนต์ไม่เคยเห็น
ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่ตอนไหนอะไรยังไงซึ่งตำรวจ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งเพราะติดใจว่าถ้าอยู่ที่
นี่มาสองปีทำไมไม่มีใครพบหรือรู้จักผู้หญิงคนนี้เลยเดี๋ยว
จะเชิญคนในอพาร์ทเมนต์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
หลักฐานของเด็กไม่มีไม่มีการแจ้งเกิดครับ ไม่มีการแจ้ง
เกิดเลย ถือว่าเป็นคำอ้างของผู้หญิงคนนี้ ว่าเป็นแม่ลูกกัน ตรงนี้สามารถแจ้งข้อกล่าวหาอะไรยังไงได้ครับเนี่ย ครับครับ ครับซึ่งเรากำลังทำการตรวจสอบอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้คือการ
สาเหตุที่ว่าคือในการตายในครั้งนี้นะครับจากการที่ดูจาก สภาพศพ
อย่างนี้นะครับก็พยานที่พวก คนที่พักอยู่ที่ในอพาร์ทเมนต์
นะครับ คนที่ เพราะว่าเขาอยู่ตั้ง เขามาอยู่ตั้งสองปีนะครับ
คือเขามาเช่าอยู่ที่นั่นนะไม่เคยครับ ครับไม่เคยเห็นไม่ไม่ ตัวเจ้าของ

มาอยู่สองปีไม่มีใครรู้เรื่องราวอะไรเลยอืมรู้อีกทีเอ้ามีลูก
ตอนไหนเนี่ย ค่ะแต่เดี๋ยวคนที่อยู่อพาร์ทเมนต์เดียวกันเดี๋ยว
เขาจะมาให้ข้อมูลนะว่าเขาก็เคยเห็นบ้างแหละแต่ไม่เคยคุย
ทีนี้ตำรวจบอกว่าต้องไปเอาให้ชัดก่อนว่าตกลงแล้วเป็นแม่ลูกกันจริงหรือเปล่า
ผู้หญิงเจ้าของห้องเนี่ยเป็นแม่ของเด็กจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ถ้าเป็นแม่ลูกกันจริงก็จะเข้าข่ายความผิดรุนแรงในครอบครัว
ถ้าไม่ใช่แม่ลูกกันก็ต้องไปสืบสวนขยายผลอย่างละเอียดว่าไปเอาเด็กมาจากไหน
ก็จะไปไล่ตรวจสอบโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เลยไม่มีใครรู้ว่าห้องนี้ใครเป็นเจ้าของมีเด็กอยู่หรือไม่
รู้แต่ว่าหลังลูกเสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งเมษายนเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้กลับมาที่ห้องมาดูศพลูกหนึ่งครั้งแล้วก็หลบหนีไป
จากสภาพศพของเด็กที่เจอเมื่อวานเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสามวันได้อย่างน้อยก็สามวันนะครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หนีไปเจ้าหน้าที่โทรไป
เมื่อวานนี้ก็ให้ปากคำเบื้องต้นว่าเป็นแม่เด็กอย่างนู้นอย่างนี้
แล้ววันนี้ก็มาให้ปากคำกับตำรวจ อืม
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับนายบุญยังโผยสูงเนินอายุสี่สิบปีคนนี้อยู่อพาร์ทเมนต์ที่นี่นะคะ

ก็เข้าออกอพาร์ทเมนต์แห่งนี้ทุกวันค่ะ
แต่มีช่วงสองสามสัปดาห์ก่อนที่ไม่เห็น
แล้วก็มารู้ข่าวอีกทีก็คือในห้องพักของผู้หญิงคนนี้มีเด็กอยู่ด้วย
นายบุญยังบอกว่าปกติคนที่นี่สนิทกันค่ะ
รู้จักกันแทบทุกห้องแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครรู้จัก
เพราะเธอไม่เคยคุยไม่สูงสิงกับใครเดินผ่านใครก็ไม่ทัก

ทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนี้ออกมาจากห้องพักเนี่ยนะคะ
ใส่แมสใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าปิดปากปิดหน้าทุกอย่างเลย
แต่ว่าแต่งตัวปกตินะใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขาสั้นแต่ปิดหน้าปิดตาค่ะ
จากการสังเกตช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็ไม่มีท่าทีว่าเธอท้องนะคะ

ส่วนเสียงเด็กร้องทุกคนเข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงของครอบครัวที่อยู่ชั้นหนึ่ง
เพราะว่าเขาก็มีเด็กทารกแรกเกิดเหมือนกัน

ระยะหลังก็ไม่มีใครเอกใจอะไรเรื่องของเสียงร้องของเด็กอะค่ะ
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ปกติห้องทุกห้องนี้จะรู้จักกัน
คือจะเดินไปเดินมาเพราะว่ามันก็เล็กนิดเดียวนะ
เพราะว่าเดินก็จะรู้จักอย่างห้องนี้ห้องนี้

ใช่มาเขาก็จะใส่แมสใส่แมส

ไม่รู้แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนประมาณสักสองสามอาทิตย์

แต่ว่าเธอก็เดินขึ้นไปเราก็ไม่รู้
แบบ ในห้องมันมีเด็กมีอะไรไม่รู้
ส่วนทางด้านของเจ้าของอพาร์ทเมนต์นะคะ
นางจุธารัฐสุวรรณนิตก็ให้ข้อมูลว่า
ไม่มีใครรู้เรื่องว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องเมื่อไหร่อะไรยังไง

ไม่รู้เรื่องของการเอาเด็กมาอยู่ในห้อง

ไม่ค่อยพูดไม่ให้ข้อมูลอะไรกับใครเลย

บอกว่าช่วงเก้าเดือนที่อุ้มท้อง

ก็มองไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องอะ

ทำคลอดเองในห้องนี้ค่ะ

เลี้ยงเด็กเองมาตลอด

แต่ไม่เคยพาลูกไปตรวจร่างกาย

ลูกเป็นโปรลิโอที่ขาทั้งสองข้างนะคะ

ตลอดเวลาที่แม่กับเด็กอยู่ในอพาร์ทเมนต์

ก็ได้รับการยืนยันจากตัวแม่ว่า

ทุกเช้าแม่ของเด็กชงนมใส่ขวดวางไว้

คือทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กอายุสามเดือน
จนถึงเด็กอายุหนึ่งขวบเก้าเดือน

แม่เด็กก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วงวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

นอนตัวแข็งช่วงประมาณสักสองทุ่ม

เข้าไปดูแล้วก็เปิดประตูไปดู
จนเห็นว่าเด็กเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ไม่รู้พี่ไม่รู้น้องไม่เคยท้องให้พี่เห็น สองปีที่เขามาพักไม่เคยท้อง

คลอดเองพี่ความรู้สึกพี่รู้ว่าน้องคลอดเองแน่นอน

คือเหมือนเช่าห้องให้เด็กอยู่

ซึ่งสองแถวเจ็ดโมงสี่สิบห้าอะไรอย่าง
มาก็กลับมาอยู่กับลูกปกติ
เขาเป็นโปรดิโอไงคือเด็กคลอดมาไม่ได้ไม่ได้ให้วัคซีนใช่ป่ะ
มันก็นี่แหละตั้งแต่แรกเกิดมา
ไม่มีใครรู้อยู่กับพี่พี่ยังไม่รู้อะ

คนไม่บอกใครเรื่องนี้ เขาเป็นคนไม่พูดเด็กคนนี้
ไม่พูดอยู่กับพี่มาเขาเป็นคนไม่พูด น่าสงสารเด็ก
มากค่ะ ชะตากรรมของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วก็
ต้องเสียชีวิตด้วยวัยขวบกว่าด้วยเรื่องแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าแม่ไม่ต้องการให้ใครรู้เลยว่าตัวเองตั้งท้อง

ซึ่งความจริงแล้วมีหน่วยงานที่เขาพร้อม
จะช่วยเหลือแม่ที่ท้องโดยไม่พร้อมเยอะแยะไปหมดเลย

แค่เสิร์ชอินเตอร์เน็ตก็เจอเบอร์ทงเบอร์โทรเยอะแยะแล้วอะ
ไม่จำเป็นต้องแบบทำแบบนี้เลยนะฮะ

ในส่วนแม่ของเด็กเองเขาก็เครียดนะ
เครียดหนักด้วยเนื่องจากลูกเสียชีวิต
แล้วทีนี้ที่พยายามปิดบังเอาไว้ตลอด
ไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองท้องตัวเองมีลูก
ถึงขั้นแอบคลอดลูกเองในห้องซ่อนลูกเลี้ยงลูกเอาไว้อย่างนี้
ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับ
หลังจากให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนคลองตันเสร็จ
เจ้าของอพาร์ทเมนต์เขาก็มาทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเขาจะเชิญจะนิมนต์พระจากวัดมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของเด็กนะครับ
แล้วก็จะคุยกับแม่ของเด็กอีกทีนึงว่า
อันนี้เป็นพระที่มาทำพิธีให้แล้วนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกับแม่ของเด็กว่าตกลงจะเอายังไง จะอยู่ต่อไหม หรือว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรยังไง